ฟอร์จูเนอร์คลั่งฮะพุ่งชนท้ายรถกระบะ
จากนั้นตัวเองใส่เกียร์อา ถอยเหรอ?
แล้วไปชนวีออสข้างหลังวีออสเด้งไปชนอีกคัน
กี่คันเสียหายหลายคันนะฮะ
ส่วนคนขับวีออสที่ถูกถอยชนเนี่ย

ให้ได้ดูทุกเหตุการณ์ฮะ ค่ะ
คุณผู้ชมอยากดูกล้อง จากหน้า รถคันไหนหลัง รถคันไหนก่อนพี่ก็ ไม่เห็น มันจอดจอดรถเล็ก

ปกตินะสักพักมาติดไฟแดงกันอยู่
ถอยนิดนึงแล้วพุ่งชนดูตัวคนขับดิ

ดูนะจังหวะนี้นะสักพักเขาชนคันกระบะคันหน้าเสร็จ
เดี๋ยวจะเห็นภาพจากกล้องหน้ารถของอีกคันหนึ่ง

เบี่ยงซ้ายแล้วก็ปาดแล้วก็ไปชนรถกระบะคันหน้าอีกรอบนึง
ขูดคันหน้าแล้วก็ขับเร่งหนีไป
สติ๊กเกอร์ไว้ท้ายรถด้วยว่าอะไรรู้ไหมฮะ
ว่าอะไรคะ เขาเป็นทหารเหรอ? ทหารอาชีพ
ไม่รู้สิต้องตรวจสอบเรื่องนี้กันนะฮะ
ภาพจากมุมต่างของรถคันต่างเขาจับภาพได้ทั้งหมดนะครับ
แล้วก็เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกไปมีคลิปจากรถหลายคัน
กล้องหน้าและกล้องหลัง
ว่าสามารถบันทึกภาพได้เหตุการณ์เกิดขึ้น
เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สามสิบ กันยายน
ที่ถนนมิตรภาพบริเวณแยกนครราชศรีมา
ช่วงหน้าศูนย์การค้าเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดโคราช

คนขับรถเก๋งแขนหักและจากแรงกระแทก
ทำให้รถเก๋งพุ่งถอยไปชนกระแทกหน้ารถที่จอดอยู่อีกคันหนึ่ง

ขับพุ่งไปชนกระบะคันหน้าอีกรอบนึง

ก่อนจะถ่ายรถแล้วขับหลบหนีไปคุณ

คนขับรถต่างนานาเขาก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ
ผู้เสียหายทั้งหมดได้นำรถยนต์และหลักฐานเข้าแจ้งความ
กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองนครราชศรีมาแล้วนะครับ

จนถึงขณะนี้เขาบอกว่าผ่านมาสามวันแล้ว
ที่ติดสติ๊กเกอร์ทหารอาชีพได้เลย

กล้องน่าจะมีเยอะติดไว้หลายจุดนะฮะ

ก็ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะช่วยตามตัวมาหน่อย
เมาคลั่งหรือว่าอะไรก็ไม่รู้
เขาป่วยหรือยังไงอันนี้ต้องตามมานะ

ทะเบียนกไก่มมสามเก้าสองเจ็ดป้ายทะเบียนจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
กลายเป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นนะยังตามตัวคนก่อเหตุไม่ได้เลยนะครับ